อยู่ที่ในอำเภอน้องบัวแดงจังหวัดชายภูมิ

มาทำความสะอาดแบบนี้อย่ามาลุกล้ำในที่ของเขา
มาล้ำในบ้านของเขามาในล้ำในที่ของเขาได้ยังไง
ฝ่ายที่ทำความสะอาดก็เลยมีการถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็มีการพูดกันไปมาเด็บแนมกันไปมา
ท้ายที่สุดทะเลาะกันแล้วเกิดตะลุมบอลกันล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ
นะคะทุกคนดูเลยค่ะ แค่ไปทำความสะอาดถนนนะคะ
ไปทำความสะอาดถนนแล้วเขามาบุกรุกนะคะเขามาด่าค่ะ

ค่ะประจานกันเลยนะคะทุกคนมีความคิดเห็นยังไง
ออกความคิดเห็นมาเลยนะคะนี่ค่ะ
นี่นะคะ ถนนค่ะเขตถนนอยู่นี่นะคะ
เขาบอกว่าไปขุดแดนเขาค่ะนี่ค่ะทำแค่นี้ค่ะนิดเดียวค่ะ
นี่เป็นการสบประมาทนะคะทุกคนค่ะ
ลงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดูเลยค่ะ
นี่ค่ะคนพูดนะคะนี่ค่ะ
นี่นะคะฟังไว้นะคะทุกคนฟังไว้ค่ะ
ดูรอยน้ำค่ะ ดูรอยค่ะ ดูหน้าค่ะ ดูหน้า

เอาล่ะ

เย็น ใจเย็นๆ นะฮะ โอ้ ได้ยินขนาดนี้ เออ
นะคะก็คงเกิดการตะลุมบอลกันนี่นะคะอันนี้เป็นคลิปที่
หลังจากเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพดำหายไปแล้วเนี่ยนะคะ
พร้อมกับข้อความระบุเอาไว้ว่า
ห้ารุมสามใครจะเจ็บกว่ากัน

วันนี้เพิ่งจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้ได้ทัน
มาราวีรบกวนดูหมินบ่อยมาก
ทุกทีที่ทำความสะอาดถนนเข้าบ้านจะมาด่ามาตระโกน
พูดให้เราเสียหายตลอดวันนี้ทนไม่ไหว
ก็ตามคลิปนี่แหละค่ะที่ให้ไปชมเมื่อสักครู่
โดยเสียงผู้หญิงคนที่พูดอยู่ในคลิปก็อธิบายค่ะ
ว่าได้ทำความสะอาดคล้ายกับเปิดทางน้ำ

แต่ว่าอาจจะล้ำเขตหน้าบ้านไปบ้าง
เพื่อนบ้านก็มีท่าทีไม่พอใจมาต่อว่า

อาจมีการพูดยั่วยุจนเพื่อนบ้านเนี่ยกระโจน

และภาพก็หายไปอย่างที่เมื่อสักครู่เห็นกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีน้ำเสียงเหมือนมีการทำร้ายร่างกายกัน
คลิปนี้มียาวความยาวประมาณหนึ่งนาทีได้ค่ะ
จากนั้นมีเสียงผู้ชายเข้ามาร่วมด้วย

มีเหมือนแบบเป็นผู้หญิงนี่แหละค่ะ
อายุประมาณ ห้าสิบ ปีเนี่ยบาดเจ็บ

ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามนางสาวคณิตถาลุนทโสด
อายุสิบเก้าปีซึ่งเป็นผู้ที่โพสต์คลิปนี้นะคะ
เขาอาศัยอยู่ที่บ้านของนายสุภรักษ์เกรดแก้ว
ซึ่งเป็นแฟนนุ่มพักชั่วคราวแล้วค่ะ
เพราะว่าไม่กล้ากลับบ้านหลังจากที่เกิดเหตุขึ้นมาอีก
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอกับคนในคลิปเนี่ยเป็นญาติกันนะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
หลังจากที่เธอไปทำความสะอาดถนนในซอยเข้าบ้าน
ที่มีรั้วติดกันกับบ้านญาติเนี่ยญาติแท้เนี่ยแหละติดกันเนี่ยนะ
ทางด้านนายสุภรักษ์เองก็เปิดรอยแผลให้ผู้สื่อข่าวดูนะคะ
ก็เห็นว่าเป็นรอยแดงทั่วร่างกายลักษณะคล้ายเหมือนรอยขวนเนี่ยค่ะ
มีการตะลุมบอลกันนะห้ารุมสามเนี่ยคุณผู้ชม
ส่วนนางสาวนวลคำมีอายุห้าสิบห้าปีซึ่งเป็นยายของนางสาวคณิตถา

คุณยายก็ใส่เสื้อสีม่วงไง
ยายบอกว่ายายของผู้หญิงเสื้อสีม่วงในคลิปที่กระโจนข้ามรั้วเข้ามาเนี่ย

ที่ผ่านมาก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอด
อันนี้เป็นข้อมูลทั้งจากคุณคณิตถาผู้ถ่ายคลิปจากยายด้วยจากแฟนด้วยเนี่ยนะคะ
นางสาวคณิตถาก็เลยพาผู้สื่อข่าวไปดูที่เกิดเหตุ
ก็คือหมู่บ้านดอนเขาเขียวตำบลนางแดงนะคะ
นางสาวคณิตถาก็อธิบายว่าจุดที่ไปทำความสะอาดคือหน้าบ้าน

แล้วก็จะไปกวาดบ้านไปปัดกวาดตรงร่องน้ำ

แต่อีกฝ่ายบอกว่าจะทำให้ดินซุดลงมาทำไม
ก็เลยมีปากเสียงกันมาตลอดนะคะ
แต่เธอก็บอกว่าถ้าไม่ทำเนี่ยน้ำก็จะขังก็จะเกิดสกปรก
บางทีมันก็มีเศษแก้วหรือว่าเศษขยะ

ก็เลยต้องมีการเหมือนขุดลอกร่องน้ำแบบนี้นะคะ

เศษแก้วเศษตะปูมีขี้ตะไคร้

ก็ต้องทำแบบนี้แต่กลายเป็นประเด็นปัญหากันไป

นี่ค่ะหนูเดินมาตรงนี้

หนูก็มาถ่ายตรงสังกษีตรงนี้
ที่จริงรั้วมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วน้ำมันหยดตรงไหนคือมันหยดในเขตของเรา
รั้วนี่ถึงว่ามันจะพังมันก็เป็นรั้วที่เราทำไว้
ไอ้น้ำฝนนี่มันก็ไม่ได้หยดอะไรให้บ้านเขาพังค่ะ
พอหนูอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บหนูก็ถ่ายหน้าเขาอย่างนี้
เขาก็ข้ามมาเลยผู้หญิงข้ามมา
แล้วก็ไม่รู้ว่าหนูโดนอะไรตรงไหน
แล้วก็ตรงนี้แหละค่ะที่ชุนละมุนกัน

หนูก็โดนกระชากไปตรงองค์น้ำหน้าบ้าน

คือมันมันหลายคนนะคะมันเอาไม่ถูก

มีบ้านอยู่เพียงสามหลังเท่านั้นเองค่ะ

ส่วนอีกหลังด้านในสุดเนี่ยเป็นบ้านของนางสาวนวลนะคะ
คือก็ไปพูดคุยกับคนในระแวกนั้น

ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาสองครอบครัวทะเลาะกันจริง
ครั้งนี้เนี่ยหลานสาวของเธอเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกทำร้ายนะคะ

แล้วก็มีผู้ชายสองคนเอาเดินเข้ามาให้แยกออกจากกัน
ทีนี้เรื่องของถนนเนี่ยนางม่วนบอกว่าเป็นถนนสาธารณะจริงค่ะ
ก่อนหน้านี้เป็นทางเล็กครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยนะคะก็เลยแบ่งอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยให้กับอีกฝ่ายหนึ่งไปนะคะ
เพราะว่ามองว่าก็เป็นพี่น้องกัน
แต่ขอร้องว่าอย่ามากวาดตรงร่องถนน
เพราะว่าฝนตกน้ำมันจะไหลแล้วทำให้กำแพงซุด
แต่ก็เคยมีเรื่องกันมาแล้วผู้ใหญ่ก็มาเจรจาแล้วนะคะ
ก็ครั้งนี้ก็ยกโทษให้แต่ว่าขออย่ามาทำกันอีกนะคะ
เรื่องนี้ไปถึงตำรวจนะคะสารวัตรใหญ่พันตำรวจโท
ถาวรโคตรชุมสถานีตำรวจภูธรโนนเหมาบอกว่า
ได้มีการเชิญคู่กรณีมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็ระบุว่าสองครอบครัวนี้มีปัญหากระทบกระทั่งกันมาสองครั้ง
ตำรวจเข้าไปไกล่เกลี่ยแล้วครั้งนี้ครั้งที่สามก็ยังเกิดเหตุอีก
อย่างไรก็แล้วแต่ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ